พี่เบิร์ตก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการ

ผู้รับสร้างบ้านซื้อบ้านให้กับทหารที่เขากู้มา

กำลังพลจ่าสิบเอกใน หน่วยงานกรมสวัสดิการกองทัพบก

จะมีท่านคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเช็คอะค่ะ
จะเป็นคนสั่งจ่ายเช็คยังไง
ก็จะมีสั่งให้กำลัง จ่าสิบเอกคนนี้ไปขึ้นเงินที่ธนาคาร
แล้วก็ได้หักค่าเปอร์เซ็นต์กับค่าธรรมเนียมกองทัพบกไว้
และส่วนที่เหลือก็ถึงจะโอนเข้าบัญชีพี่เบิร์ต
ซึ่งกำลังพลที่ชื่อที่เป็นจ่าสิบเอกคนนี้ ก็ได้เอาเข้าบัญชีตัวเองก่อน
ก่อนที่จะมาโอนเข้าบัญชีพี่เบิร์ต
ของอ่าอย่างเช่นถ้า ลายนี้ล้านห้า

เขาจะไปขึ้นเช็ค

ห้าเปอร์เซ็นต์กับค่าธรรมเนียมส่วนต่าง
แล้วเป็นจำนวนอยู่ที่ ตกแสนสองกว่าค่ะ
แสนสองกว่า ไม่เกินไม่เกินแสนสองแปดพันค่ะ

ประมาณ อ่าโดยเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณเกือบสามสิบล้านค่ะ สามสิบล้านอะ
แสดงว่านี่สามสิบล้าน นี่อีกทั้งค่าธรรมเนียมค่า ค่ะ
อะไรต่างนานาหรือค่าส่วนต่างหนี้อีกสี่สิบล้านที่ว่าเป็นหนี้อยู่
นี่รวมรวมสองแค่สองคนนี้เจ็ดสิบล้าน แค่ แค่สองคนนะคะ
คนนะ ไม่รวมกับทหาร เป็นพันคนที่กู้ แล้วบางคนยังไม่ได้บ้าน
บางคนบ้านก็ไม่สมบูรณ์แบบ ใช่ไหม ใช่ค่ะ คำถามทนายถามคือ
อันนี้มันจะเป็นระเบิดเวลาหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปให้ดูชาร์ตว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
หรือเรื่ององค์กรกันแน่ยังไงฮะยังไงเดี๋ยวให้ทางคุณก้อยอธิบายเลย
ยังไงยังไงชั้นนี้ดูได้ใช่ไหมไม่มีชื่อไม่มีพาดพิงอะไรใครนะพี่ก้อย ไม่มีค่ะ
ช่วยดูให้หนูนิดนึงอะนะคะว่า ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ได้ไหมคะ
ก็ได้เอาไว้เอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้น โอเคค่ะค่ะ อยากจะให้ท่านผบตบทราบนิดนึงอะค่ะ
เผื่อว่า ท่านยังไม่เข้าใจในกระบวนการอมเงินทอนของกำลังพล
และอมเงินค่าบ้านของผู้ประกอบการนะคะ แต่พอ
แต่พบทบท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกท่านก็ทางกองทัพก็จัดกงจัดการไปแล้วนะทนายไพศาล
คนที่เกี่ยวข้องดำเนินการอะไรตั้งแต่ตอนนั้น
มันมีทหารหลายนายที่เกี่ยวข้องมีเส้นทางทางการเงินชัดเจน
เดี๋ยวคุณก้อยอธิบายตั้งแต่ขั้นแรกมันเริ่มยังไงไปยังไง ค่ะ
เริ่มต้นเลยนะคะทำไมก้อยถึงได้มั่นใจนะคะก็คือ
กรมสวัสดิการคนที่ใหญ่สุดเลยคือเจ้ากรมสวัสดิการ
ซึ่งเราไม่รู้คนไหนนะ อ่าไม่ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าคือที่ได้พูดว่าใหญ่สุด
คือเป็นคนอนุมัติไงคะก็เลยต้องต้องต้องพูดว่าใหญ่สุดในกรมสวัสดิการนะคะ
กรมสวัสดิการขึ้นตรงกับกองทัพบกค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
อันนี้ผังของโครงการก้อยโครงการเดียวนะคะก้อยทำ มา ไม่ต้องไม่ ต้องไปบอกปีไม่ต้อง
โอเคค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ใน ชุดนี้ค่ะ เขาเนี่ยออกใบผู้ประกอบการให้ก้อย นะคะ
ให้ก้อยไปขายบ้านให้ทหารถัดมาปุ๊บ
ผอนะคะถัดมาปุ๊บเนี่ยเสหัวหน้าเงินกู้นะคะจนมาถึง
ผู้รับเงินถามคำถามสำคัญว่าทำไมถึงเป็น อ่าเป็นเรื่อง
ส่วนตัวที่ท่านบอกอันนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไงคะ
ก้อยบอกว่าอันเนี้ยมันคือองค์กรหนึ่งองค์กรของ กอง
ทัพบกค่ะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวน่ะก็
จบไปแล้วไงคะเรื่องส่วนตัวที่ที่จบไปแล้วมานั่งคุย
กันตรงนี้เห็นแล้วคือ คือมองว่าไม่ใช่เรื่องส่วน ได้ค่ะ
ตัวเพราะอะไร เพราะว่า เงินที่ออกมาเนี่ยทหารทั่วประเทศ
นะคะ กู้เงินออมทรัพย์ของตัวเอง แล้วเงินออมทรัพย์ของ
ตัวเองเนี่ย คนอนุมัติเลยเนี่ยก็คือท่านเจ้ากรมสวัสดิการ
ถัดมาก็ผอกองการออมทรัพย์ถัดมาก็เสหัวหน้าเงิน
กู้นะคะ เอาแต่แต่แต่เขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นี่
เขาก็อนุมัติไปไงถ้าคุณมีมีเงินเดือนมีอะไรต่าง
นานาตรงตามคุณสมบัติของผู้กู้ อ่าเขาก็เขาก็อนุมัติ
ไปแล้วคุณคุณได้เงินกู้ไปแล้ว เอามันก็เรื่องของ ค่ะ
คุณแล้วคุณจะไปไปซื้อบ้านราคาเท่าไหร่อะไรยังไงที่
เหลือคุณคุณก็มาผ่อนตามรายเดือนของคุณก็แล้วกัน

เขาจะไม่รู้เรื่องได้ไงอะคะเนี่ยค่ะ อ่า อ่าทางนู้นทางนู้น ไหนไหนมา
ให้ผมดูก่อนมาให้ผมดูก่อนไม่ใช่อ่า มันไม่ถนัด
ไม่มีไปพาดพิงอะไรยังไงใครนะ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวนะคะถามว่าทำไม

ไม่โชว์ค่ะไม่โชว์วันนี้จะอ่านนะคะให้ให้
ให้ท่านผบทบฟังว่าหนูน่ะ เข้าใจมาตลอดเลยว่า
หรือว่าหนูถ้าหนูเข้าใจผิดหนูต้องกลับ
ขอโทษท่านผบทบด้วยนะคะแต่ที่หนูเข้าใจมาตลอดเลยเนี่ย
คือว่าการอนุมัติเงินออมทรัพย์ของทหารเพราะว่าหนูอะมาสองสถานะค่ะ
อย่างที่หนูบอกหนูกู้ด้วยเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องรู้ว่าใครเป็นคนจ่ายเงินให้หนู
ถูกไหมคะพี่ภาคภูมิทีนี้ทำไมถึงจะไปเกี่ยวกับ ท่านนายพลทั้งหลาย
เดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังนิดนึงนะคะนิดเดียว
ยอดเงินให้กู้เป็นเงินสมมุตินะคะ อะไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ ค่ะ ไม่เอาชื่อนะอย่าไปอ่าน ชื่อเขานะ อ่า
ยอดเงิน อนุมัติอันนี้ของหนูเอง ยอดเงินให้กู้เป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสน
แล้วก็มีเศษนั่นคือประกันอัคคีภัยค่ะ ของหนูเองนี่คือชื่อสามีใช่ไหมฮะ
เพราะสามีเป็นทหาร ใช่ค่ะสามีหนูเป็นทหารและกู้ด้วยค่ะ
อืมแต่มันไม่ใช่สามีหนูกู้คนเดียวนะคะหนูกู้ร่วมกับสามีค่ะ
เพราะว่าเขาให้สิทธิ์ได้ใช่ค่ะภรรยาทหารถูกต้องค่ะกู้ร่วมกันค่ะ
ถูกต้อง ทีนี้มันจะมีอยู่ keyword หนึ่งนะคะที่ทำไมถึงต้องเกี่ยวกับท่านนายพล
นะคะและมอบให้กรรมการตรวจหลักทรัพย์นั้นแหละค่ะ ไปรับจำนอง
ทีนี้กรรมการที่ไปตรวจหลักทรัพย์นะคะเขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องเช็คตรงนี้
กรรมการตรวจหลักทรัพย์เนี่ยเขาไม่ได้แค่ไปตรวจหลักทรัพย์
กรรมการตรวจหลักทรัพย์เนี่ยมีอีกหนึ่งหน้าที่ค่ะหน้าที่สำคัญเลยนะคะ
ทั่วประเทศฟังให้หมดเลยนะคะอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือเป็นตัวแทนเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
ซึ่ง คำว่าตัวแทนเจ้ากรมเสการทหารบกต้องเอาเช็คมาจ่ายก้อยค่ะ
แล้วต้องเอาเงินของกำลังพลที่กู้ เข้าบัญชีกำลังพลค่ะ
อย่าลืมว่าก้อยก็เป็นผู้กู้ นะคะก้อยทำไมแฟนก้อยก็ไม่ได้รับเช็คเหมือนกัน
เพราะว่าท่านอมเงินห้าเปอร์เซ็นต์ท่านบอกมาตลอดค่าธรรมเนียมกองทัพบก
แล้วนี่แหละคะ เป็นเรื่องส่วนตัว ก็เคยบอกอยู่ว่า
ที่วันนั้นที่ก้อยต้องกราบนายภัยศาลอีกรอบนึง
ที่พาไปที่กรรมาธิการนะคะเพื่อภาคภาคประชาชนนะคะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะเรื่องส่วนตัวหนูไม่เคยมาพูด
หนูไม่เคยเอามาพูดครั้งนี้หนูมาเพื่อที่จะต้องการให้รู้ว่า
มันมีขบวนการอุบาททุจริตคอรัปชั่นเงินของหนูไป
เงินของกำลังพลนะคะนี่คือหนูชัดเจนค่ะ
หนูชัดเจนเลย ทนายภัยศาลนั้นเท่ากับว่ามันมีส่วน
ถ้าไม่นับเรื่องเงินทอนนะที่ว่าตัวทหารผู้กู้เอง
เขาก็รับรู้แหละว่าเขากู้ล้านห้าแต่บ้านที่ซื้อแค่ล้านหนึ่ง
แล้วจะมีเงินทอนห้าแสนเพื่อจะเอาไปทำอะไรก็ว่ากันไป
จะซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือจะเอาไปใช้อะไรก็ว่ากันไป
แต่มันมีเรื่องค่าธรรมเนียมห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงวงเงินกู้ใช่ไหม
ใช่คือตอนนี้ ซึ่งซึ่งความจริงมันมันต้องมีไหม
การกู้มันต้องมีค่าธรรมเนียมมันไม่มีมันไม่มีในระเบียบ

เขาเชื่อโดยสุจริตว่ามันมีเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับเช็คกับมือตัวเอง
เอาอย่างพี่เบิร์ตเนี่ยพี่เบิร์ตเนี่ยคิดว่าอันนี้มันมี
คิดว่าคือมันสงสัยเขาคงมีแหละนะอย่างนี้หรือเปล่า

มารู้จักคุณทัศนีค่ะว่าไม่มี
ก็เลยอ้าวแล้วไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์นี้มัน

คืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังภาพรวมทั้งหมดเนี่ย
คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาเข้าใจโดยสุจริตว่า
ค่าธรรมเนียมกองทัพบกห้าเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริง
เพราะว่าจากอะไรเราดูนะครับว่าหนึ่งเวลาเบิกถอนเงินเนี่ย
กำลังพลไม่ได้รับเงินเองเขาจะหักมาให้ผู้ประกอบการ
และการหักเนี่ยก็มีการดึงชะลอเวลาด้วย
จนทำให้ผู้ประกอบการเป็นหนี้แล้วก็คำกล่าวอ้างผู้เสียหาย
ก็บอกว่านายพลบางท่านก็มาเสนอเงินให้กู้เนี่ย
ระหว่างรอเงินจนเป็นดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยอะไรก็ตามเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยวันนี้ผมอยากจะมาอธิบายแล้วก็
อยากมาขอความเมตตาจากท่านผอบทบว่าจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับท่าน
มันเป็นเรื่ององค์กรนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมอยากจะพูดในข้อกฎหมายแล้วว่า
ตรงนี้นะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ทุจริตเนี่ยเขาก็ทำการในหน้าที่ในระหว่างดำรงตำแหน่งนะครับ
มันผิดพรบว่าด้วยความผิดของเจ้าที่รัฐทำการละเมิดนะครับ
ซึ่งตรงนี้สามารถฟ้องหน่วยงานได้โดยตรงเพราะเขาทำการในหน้าที่ไม่ใช่นอกหน้าที่
ต่อบุคคลภายนอกนะอันนี้อันนี้หนึ่งข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วตั้งแต่ปีหกสามมันเป็นขยะใต้พรมท่าน
อย่างที่พี่ภาคภูมิพูดว่าไม่รู้มันจะเกิดระเบิดเวลาอีกเมื่อไหร่นะครับ
ว่ากำลังพลเนี่ยต้องเข้าใจว่าเงินสามแสนสี่เขาเนี่ยสามแสนสี่แสนมันเยอะ
เขาก็เอาไปเรียกครอบครัวเขาแหละแล้วถ้าเขาไม่ได้คนพวกนี้เขาฝึกยุทธวิธีมา
ถ้าเขามาก่อเหตุกับประชาชนพี่น้องประชาชนอีกใครรับผิดชอบ
แล้วถามว่าไอ้การลงโทษที่ท่านแถลงแล้วได้จัดการไปแล้วเนี่ยลงโทษโดยการงดวันเด็กประจำปี
ย้ายออกจากตำแหน่งมันเพียงพอหรือไม่กับความเสียหายนะครับ
เรามีบทเรียนเราถอดมาแล้วที่ โคราชนะครับจากข้างเนี่ยมีผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับ
มันเพียงพอต่อการงดบำเน็ตนะครับรายปีหนึ่งปีแล้วก็ออกจากตำแหน่งเพียงเท่านั้นเหรอ
แล้วตอนนี้ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลในส่วนบุคคลเดี๋ยวผมจะให้ทนายเดโชอธิบายว่าคือเรื่องอะไรเพราะเขารับผิดชอบคดีนี้อยู่
แต่ประเด็นผมอยากจะบอกว่า ความเสียหายเนี่ยมันเกิดเป็นขบวนการผมเนี่ยมีรายชื่อนะครับรายชื่อนะครับสัญญาบัตรต่างๆประมาณโดยประมาณเนี่ยสี่สิบแปดนายนะครับ เหรอ
มีแล้วก็มีเส้นทางการเงินด้วย นี่หมายถึงระยะเวลาของโครงการทั้งหมดนะ ใช่เอานี้เฉพาะส่วนของคุณพัศนีแล้วก็คุณเบิร์ต เนี่ยสี่สิบแปดนาย เกี่ยวข้อง อ่าสี่สิบแปดนายสัญญาบัตรที่เกี่ยวข้องปัจจุบันนี้มีไปถึงไปเป็นนายพลยันพลเอกแล้วด้วย นะครับมีเส้นทางทางการเงินด้วยนะครับมีจุดเชื่อมโยงทั้งหมดแล้วมันจะไม่เกี่ยวกับโคราชได้ยังไงแล้วเนี่ยเป็น สองคนเนี้ยเหรอ มี มีสี่ สิบแปดนายเหรอ

บทบท่านเป็นผู้นำหน่วยในยุคนี้ผมเชื่อว่าท่านจะให้ความยุติธรรมกำลังพลได้ทนายไพศาลเนี่ยมาปกป้องอยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือกำลังพลชั้นผู้น้อยอีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนผมอยากให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเยียวยาผมเชื่อว่าให้ท่านจะให้ความเป็นธรรม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป